ประเด็นข่าวแรกวันนี้จะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชศรีมา มีรถเก๋งคันหนึ่งค่ะไปพุ่งชนกับรถสามล้อขายกับข้าว
ทำให้แม่ค้าวัยหกสิบสามปีเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
โดยก่อนเกิดเหตุแม่ค้ารายนี้เนี่ยกำลังขี่สามล้อเพื่อที่จะไปขายกับข้าวในชุมชนแห่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่ารถเก๋งคันนี้พุ่งมาอย่างแรงนะคะแล้วก็ทำให้ชนกับรถสามล้อของแม่ค้าเข้าอย่างจัง
ทำให้เธอเสียชีวิตไปติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรายงานค่ะ
ที่จังหวัดนครราชสีมาเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนรถสามล้อขายกับข้าวบนถนนสายราชสีมาโชคชัย
บริเวณทางแยกเข้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลท่าอ่างอำเภอโชคชัย
ทำให้นางกันนิกาแรมจบกอายุ หกสิบสาม ปี แม่ค้าขายกับข้าวเสียชีวิตคาที่ รถสามล้อถูกชนพังเสียหาย ข้าวของกระจัดกระจาย
ส่วนรถเก๋งสีน้ำเงินคู่กรณีด้านหน้าฝั่งขวาพังเสียหายเช่นกัน ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิต
ขี่รถสามล้อกลับจากซื้อกับข้าวที่ตลาดอำเภอโชคชัย เพื่อจะไปขายในชุมชน เครื่องปั้นหินทรายบ้านหนองสโหนอำเภอโชคชัย
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ รถสามล้อถูกชนอย่างจังทำให้นางกนิกาแม่ค้าขายกับข้าวเสียชีวิตคาที่
อีกรายที่จังหวัดนครราชสีมาเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกันสองคันบริเวณสะพานข้ามคลองบ้านหนอง
สโนกุฎจอกใหญ่ถนนสายเรียบคลองชลประธาน
ตำบลท่าอ่างอำเภอโชคชัยทำให้รถกระบะสีน้ำเงินชนอัดกับสะพาน
ก่อนเกิดเหตุรถกระบะสีขาวขับมาตามถนนเรียบคลองชลประธาน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นช่วงคอสะพาน
เห็นรถกระบะสีน้ำเงินขับออกมาจากด้านขวามือ
พยายามบีบแตร่เตือนแต่ไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีหญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวข้ามสี่แยก
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาจากด้านหลังด้วยความเร็วพุ่งชนจนล้มลงทั้งสองคัน
ปติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นตรงสี่แยกบ้านปลื้มพัฒนาตำบลโคกมะม่วงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์
เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นสี่แยกตลาดสด
และเป็นย่านชุมชนที่มีรถสัญจรไปมาพลุกพล่านทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันได้รับบาดเจ็บสาหัส
ชาวบ้านช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล แม่ค้าในตลาดสดเล่าว่าที่ผ่านมาสี่แยกแห่งนี้
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นำป้ายเตือนลดความเร็วหรือสัญญาณเตือนมาติดตั้งเอาไว้เพื่อเตือนสติผู้ขับขี่ได้ใช้ความระมัดระวัง
ปิดท้ายที่จังหวัดชลบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนแท่งแบรีเออร์บริเวณคอสะพานต่างระดับสวนเสือศรีราชา
ในพื้นที่หมู่หกตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาทำให้นายสุรพงษ์อินทะคนขับขี่ที่อยู่ในอาการมึนเมา
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสุรพงศ์ที่อยู่ในอาการมึนเมา
ขี่รถจักรยานยนต์สายไปมาและพยายามตีคู่กับรถกระบะและชูนิ้วกลางให้
พร้อมกับตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
และพุ่งชนกับแบรีเออร์อย่างจังจนได้รับบาดเจ็บ